คุณผู้ชมครับไปดูคุณเป๊กสัญชัยเองตระกูลฮะ
สามีของคุณธัญญาธัญเรศนะครับ
เขาไปฉีดวัคซีนเนี่ยจริงเขาฉีดครบสองเข็มแล้วนะ

เนื่องจากคุณเป๊กเนี่ยนะฮะเขาเหลือปอด
ทุกวันนี้เหลือข้างเดียวนะครับ
ล่าสุดครับคุณเป๊กสัญชัยนะฮะ

หลังจากที่บินไปอยู่อเมริกาได้สามเดือนครับ
เจ้าตัวโพสต์ภาพนี้นะฮะแล้วก็มีแคปชั่นบอกว่า
บูสเตอร์เข็มห้าเอาทุกยี่ห้อ
จะตายไหมคอยติดตามนะครับ

มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากถึงความปลอดภัย
ฉีดเยอะขนาดนี้เลยเหรอนะฮะ

ไอ้ห้าเข็มเนี่ยคุณเป๊กฉีดอะไรเข้าไปบ้าง
คุณเป๊กเนี่ยโพสต์รูปตัวเอง

เข็มที่สองในประเทศไทย

วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม

เพื่อให้ครบสองโดสตามที่อเมริกาเขากำหนด

แล้วนะนะครับเป็นการ booster dose นะฮะตามกฎของอเมริกาเขา ท่านศาสตราจารย์
นายแพทย์ธีรวัตรเหมจุธานะครับ

กับไทยรัฐทีวีสองประเด็นแบบนี้

ปลอดภัยไหมคุณหมอบอกทำได้นะครับ

คือแบบนี้ฮะกฎของอเมริกา

ก็ทำให้ต้องรับวัคซีนของกฎที่บ้านเขาเนี่ย

เข็มเนี่ยเท่ากับว่าเท่ากับว่าเท่าทุน

ถ้าเวลาผ่านไปเกินสองเดือน ครับ
เวลา เอ่อ ผ่านไปแค่หนึ่งเดือน
ตรงนั้นเองก็เริ่มได้กำไร
ทีนี้ด้วยหลักการของประเทศ
อื่นนั้นเขาจะกำหนดไว้ว่า

ไม่ได้รับรองนั้นเนี่ยเท่ากับวัคซีน

จะมีประสิทธิภาพถึงระดับหนึ่งก็ตาม
คือสรุปว่าอันที่หนึ่งทำได้
และการที่เขาฉีดสามเข็มนั้นเพราะเขาตระหนักดีว่า
ในประเทศสหรัฐอเมริกาเองนั้นสองเข็มนั้นไม่พอ

อืมค่ะก็ประเทศไทยสองไปฉีดที่อเมริกาอีกสาม